ไปดูปฏิกิริยาจากทั้งในและต่างประเทศ
หลังจากที่พม่าได้ประธานาธิบดีที่มาจากพลเรือน

ซึ่งก็มีความเห็นจากทั้งผู้แทนในสภา
รวมถึงผู้นำในหลายประเทศด้วยครับ
โดยนายอองจียุนสมาชิกสภาสังกัดพรรคสหสามัคคี
ซึ่งกำลังจะเป็นอดีตพักรัฐบาลของพม่านะครับ
บอกว่าตอนนี้พม่ากำลังต้องการผู้ที่จะสามารถ

แล้วก็ถือเป็นโชคดีที่นายถิ่นจอเป็นประธานาธิบดี

ขณะที่นางฮอตเมย์สมาชิกพักแห่งชาติอารากันเชื่อว่า
นายถิ่นจอในฐานะผู้นำพม่าคนใหม่
ดำเนินนโยบายตามความต้องการของประชาชนที่แท้จริง
ส่วนนางยางฮีลีผู้เสนอรายงานพิเศษ
สิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติ
แถลงโดยหวังว่ารัฐบาลใหม่ของพม่า
จะทำให้สถานการณ์ในรัฐยาไข่ดีขึ้น
แม้ว่ารัฐบาลใหม่จะยังไม่มีการให้คำมั่นใด

และอาจจะต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนผ่าน
จากรัฐบาลชุดปัจจุบันไปสู่รัฐบาลใหม่

แถลงแสดงความยินดีต่อประธานธิบดีคนใหม่
และให้คำมั่นว่าจีนในฐานะเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิด
และให้การสนับสนุนพม่าทั้งด้านการพัฒนา
และการสร้างความปรองดองอย่างต่อเนื่อง
เช่นเดียวกับผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

โดยยืนยันถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับพม่า

แต่ก็ไม่มีผลกระทบใดต่อความสัมพันธ์
ได้ทวิตข้อความแสดงความยินดีกับประชาชนชาวพม่า
ที่ได้ประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้ง
ระบอบประชาธิปไตยเป็นคนแรกในรอบกว่า ห้าสิบ ปี
พร้อมทั้งระบุนะครับว่าจะรอที่จะได้ทำงานร่วมกับนายถิ่นจอต่อไป
ก็ได้ทวิตข้อความแสดงความยินดี
โดยอินเดียพร้อมจะร่วมงานกับพม่า
เพื่อกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศให้แน่นแฟนยิ่งขึ้น
โดยรัฐบาลชุดใหม่ของพม่าก็จะรับหน้าที่ต่อจากรัฐบาล
ของพลเอกเต็งเส่งในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้
ยกเว้นกระทรวงกิจการภายในกระทรวงกิจการชายแดน
และกระทรวงกลาโหมที่ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพครับ